ต้องนำเสนอจริงค่ะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ
สะพานข้ามเป็นสะพานแขวนเรียกว่าสะพานเชื่อมใจ
คุณผู้ชมตรงจุดนี้ชาวบ้านเขาใช้สัญจรผ่านไปมานะคะ
เชื่อมจุดหลักด้วยกันเพื่อเป็นเส้นทางลัด
แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีก่อสร้างมาปี สองพันห้าร้อย
เวลาผ่านมาสามปีนี่คือสภาพล่าสุดคุณดูนะ
พังแล้วพังแล้วชาวบ้านบอกว่าโอ้โหกลัวเหลือเกิน
คุณดูนะส่องลงไปนั่นน่ะเห็นพื้นผิวน้ำอะค่ะ
เป็นสะพานแขวนข้ามลำน้ำแม่กวงเชื่อมพื้นที่ป่าศักงาม
กับฝั่งอำเภอดอยสะเก็ดของจังหวัดเชียงใหม่คุณดูนะ
โอ้โหเดินไปนี่ถ้าเกิดว่าเท้าไปสะดุดเนี่ยเล็บฉีกได้นะ

นั่นสิส่วนรถเองก็อาจจะได้รับความเสียหายนะคะ
ก็ไม่รู้ว่ามันคมขนาดไหนล้อเนี่ยยางเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้นะคะ
ชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยร้องเรียนมาที่เราแบบนี้นะคะ
ร่องรอยการชำรุดของพื้นผิวสะพานแขวน
ในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าหวาดเสียวมิใช่น้อย

เพราะหากมองทะลุช่องโหวลงไป
เห็นพื้นน้ำด้านล่างชัดเจนมาก
อนหน่อยขอหน่อยขอร้องและร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รีบเข้ามาซ่อมแซมสะพานโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจ
ให้กับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเอาจริงตรงนี้ดิฉันเคยไป
ใช่ ถ่ายรูปนักท่องเที่ยวก็ชอบไปกันเยอะเห็นไหมคะ

พ่อค้าไอศกรีมท่านหนึ่งบอกกับเราว่ามาขายอยู่ที่นี่เป็นประจำ
สาเหตุที่พื้นผิวการจราจรมันพังเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ารถยนต์
รถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่จะขับขี่ด้วยความเร็วก็เลยทำให้พื้นผิวสะพานเนี่ย
คือก่อนหน้านี้มีหน่วยงานรับผิดชอบเข้ามาเชื่อมแผ่นเหล็กแล้วนะครั้งหนึ่ง

แต่มันชำรุดอีกแล้วค่ะเอาล่ะดูประวัติสะพานเชื่อมใจแห่งนี้หน่อยนะคะ
เปิดใช้งานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวบ้านเดินทางสะดวกมากขึ้นนะคะ
แน่นอนว่า ทำให้ชาวบ้านเนี่ยคือสะดวกสบายนะคะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางไปยังอำเภอใกล้เคียง
นอกจากนี้อย่างที่ที่ฉันบอกไปคือตรงนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอดอยสะเก็ดไปแล้วนะคะ
เพราะว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากนักท่องเที่ยวก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกัน
กลายเป็นว่าสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เงินเขาสะพัดด้วย
แต่พอเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ซ่อมสิคะซ่อมให้มันไม่พังอีกอะเนาะ ซ่อมได้ซ่อมได้จริง ซ่อมได้